ที่โปรยไว้เมื่อสักครู่นะฮะจราจรคลุกฝุ่นนะครับ
เขาตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่านี่แหละฮะ ตำรวจเนี่ย
ไปจับมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ขี่หมวกขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อก
นะฮะแล้วต้องจับแบบนี้คุณผู้ชมเห็นว่ามันถูกหรือไม่ถูกยังไง

มอเตอร์ไซค์ก็เจ็บตำรวจก็หน้าขมำน่าจะเจ็บทั้งคู่แหละนะฮะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายวัยรุ่นสองคนนะครับคลิปนี้เอามาโพสต์ไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ค ควายหลุดถนน
เล่าบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางสี่แยกแห่งหนึ่งที่อ่อนนุษย์กรุงเทพมหานคร
พี่ตำรวจจราจรลายนี้เข้าไปยื้อยุดเอาไว้เลยไปผลักหรือไปกด
ลักษณะแบบนั้นนะฮะคือจะจับคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่หยุดนะครับทำเบี่ยงรถเหมือนจะหลบ
ตำรวจเลยใช้วิธีกระโดดไปดักหน้าแล้วก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
งานนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์คุณผู้ชมว่ายังไงแบบนี้นะฮะ
คือคนเขาวิภาควิจารณ์การทำหน้าที่ของตำรวจจราจรบอกว่าบางคนก็โทษตำรวจ
ที่กระโดดไปขวางหน้ารถจนเกิดอุบัติเหตุจังหวะแบบนี้เขาบอกว่าปล่อยได้ก็ปล่อย
นะฮะคุณผู้ชมว่าถ้าปล่อยแล้วมันถูกไหมเออผมอยากจะรู้เหมือนกัน
อันตรายต่อตำรวจแล้วก็คนอื่นแล้วก็ทุกวันนี้มีการเรียกค่าปรับทางจดหมายก็ได้
ไม่เห็นต้องเรียกให้จอดแบบนี้เลยนะครับให้มันเกิดอันตราย อ่า ถูกฮะ ถูก
แต่บางคนก็โทษคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่จะหนีทำไมนะฮะแล้วตำหนิบอกว่า
หากคนขี่มอเตอร์ไซค์เคารพกฎจราจรแล้วชะลอรถเมื่อถูกเรียก
ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เอออันนี้ก็ถูกเหมือนกัน เออนะฮะใช่เหมือนกัน นะฮะ